นายกค้ายาบ้า
ใจเย็นไม่ใช่นายกรัฐมนตรี
นายกอบตแม่กัวค่ะ
ที่ลำปางศพปราบมาค้ายาบ้า
ไหนเป็นแบบนี้ไปได้ค่ะคุณผู้ชม
นายอำเภอศพปราบไฟแรงเวอร์ค่ะ
มารับตำแหน่งเมื่อวานนี้วันแรกวันเดียว

แล้วทานโทษนะได้ตัวแม่ตัวพ่อด้วย

เนี่ยคุณผู้ชมในอำเภอศพปราบชื่อว่า
คุณพนมพรตุ้ยกาดนะคะ
ก็เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งได้วันแรกเมื่อวาน
นำฝ่ายปกครองพร้อมกับชุดสืบสวนสภ.ศพปราบ
บุคคลบ้านของนายพงศกรตะนะ
นายกอบตแม่กัวนะคะ

ท่านสืบทราบมาว่านายกอบตรายเนี้ย
ลักลอบจำหน่ายยาบ้าให้กับชาวบ้าน

เข้าไปบ้านของนายกอบตท่านนี้
ไปพบยาบ้าจำนวนสองเม็ด
รถกระบะค่ะคุณผู้ชมอ้าวนี่เอามาเรียงกันแบบนี้
ในรถกระบะนั่นแหละมียาบ้าเพิ่มค่ะเพิ่มอีกหกสิบสามเมตร
รวมยาบ้าทั้งหมดเนี่ยอีกหนึ่งเม็ดครึ่งไม่แน่ใจมาจากไหนกลายเป็นหกสิบหก
กับอีกครึ่งเม็ดนะคะนี่คือจำนวนที่ฝ่ายปกครองเข้าไปรวบรวมมาได้
พร้อมกับยังพบปืนลูกซองยาวแบบไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก
แล้วก็รถกระบะก็เลยยึดทั้งหมดไว้เป็นของกลาง
สอบสวนนายกอบต ก็นายกอบตเนี่ยเบื้องต้นยอมรับสารภาพว่า
เขาเป็นเจ้าของยาบ้าทั้งหมดจริง
เพราะฉะนั้นแล้วในอำเภอศพปราบกับตำรวจสพศพปราบค่ะ
เลยแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายแล้วก็มีอาวุธไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่งตัวไปขยายผลตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ไม่น่าเชื่อเนอะเป็นเจ้าหน้าที่ซะเองที่เป็นคนค้ายา